มาดูอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
มีรถพ่วงสิบแปดล้อเสียหลักพลิกตะแคงที่จังหวัดระยองนะครับ
ทำให้ก้อนแก้วน้ำก้อนแก้วที่มีน้ำหนักกว่า ยี่สิบแปด ตันนะครับ
ที่กำลังจะนำไปส่งที่โรงงานทำกระจกตกเกลื่อนถนน
สาเหตุคาดว่ามาจากคนขับหลับในครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อพลิกตะแคงขวางถนนสาย สามหนึ่งสามแปด ระยองบ้านบึง
ก่อนถึงสี่แยกพลาซ่าสามตำบลตาศิษย์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ทำให้ก้อนแก้วที่บรรทุกมาตกเกลื่อนถนน
ตำรวจสพปลวกแดงต้องเบี่ยงการจราจร
ให้รถที่จะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองระยองไปวิ่งอีกฝั่ง
นายทรงเผ่ากุมารชิตอายุ สามสิบสอง ปีคนขับรถพ่วงคันเกิดเหตุระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุบรรทุกก้อนแก้วน้ำหนัก ยี่สิบแปด ตัน
มาจากโรงงานที่จังหวัดสมุทรสาคร
เพื่อไปส่งที่โรงงานทำกระจกที่มาบตะพุธ
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
ทำให้รถตกลงข้างทางจึงพยายามหักกลับขึ้นมาบนถนน
จนทำให้เสียหลักพลิกตะแคงดังกล่าว
มันตกถนนเพราะอะไรฮะ เอ่อล่องถนนอย่างเงี้ยครับ แล้วรถมันแวออกพอแวแล้ว อ๋อ
ตกขอบตกขอบก็หักขึ้นมา ครับ โอ้ตกขอบนู่นเหรอ
แม้เหตุการณ์นี้จะไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ
แต่ก็ทำให้การจราจรติดขัดหลายกิโลเมตร
นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะที่รถบรรทุกข้าวโอ๊ตเบรกแตก
แล้วแหกโค้งพุ่งชนรถพ่วง สิบแปด ล้อ

ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ทำให้รถพ่วง สิบแปด ล้อพลิกตะแคงทับร้านขายรถจักรยานยนต์มือสองพังยับเยิน
ส่วนรถบรรทุกข้าวโอ๊ตพลิกตะแคงอยู่กลางถนน
ซึ่งกล้องหน้ารถสามารถบันทึกภาพวินาที
คนที่นั่งอยู่ในห้องโดยสารรถบรรทุก
กระเด็นทะลุกระจกหน้ารถออกมาสองคน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สาม คน
คือนายกฤษณาภูลพันธ์อายุ สามสิบ ปีคนขับรถบรรทุกข้าวโอ๊ต

นางสาวแสงจันสิงหุยอายุ สามสิบสี่ ปีภรรยา ศีรษะแตก
และเด็กชายธันวาภูลพันธ์อายุสี่ขวบ
ลูกชายมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
ผู้ภัยสว่างประทีปศรีราชานำส่งโรงพยาบาลแหลมชะบัง
สันนิษฐานว่ารถบรรทุกข้าวโอ๊ตขับมาด้วยความเร็วสูง
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุระบบเบรกขัดข้อง

กล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนเพชรเกษมขาล่องใต้
ซึ่งถนนทั้งสองฝั่งมีสองช่องทางจราจร
โดยรถเจ้าของคลิปวิ่งอยู่เลนขวาสุด
แต่เมื่อขับมาถึงพื้นที่ตำบลทรายทองอำเภอบางสะพานน้อย

ก่อนถึงศูนย์บริการทางหลวงเขาโพประมาณ สอง กิโลเมตร
กลับมีรถเก่งฮอนด้าแจ๊สสีขาว
วิ่งสวนมาในเลนขวาด้วยความเร็วจนต้องหักหลบกระทันหัน
โชคดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้น